ต่อเนื่องกันที่ข่าวเข้มข้นประเด็นอาชญากรรมกันต่อนะครับ
สำหรับอาชญากรรมนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มบ่อนพนัน
ลักษณะการตั้งบ่อน พนันในปัจจุบันนี้ครับ
นอกจากจะเป็นการเล่นจริงคือจับไพ่จริง
จับอุปกรณ์พนันจริงตามโต๊ะแล้ว

ซึ่งตำรวจนะคะไปจับกลุ่มได้นะคะ
เป็นตำรวจสนบางยี่ขันค่ะสนที่กำลังกับทหารนะคะสามสิบนาย
ไปตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่งกลางซอยจรรย์สนิทวงศ์สี่
เขามีการสืบทราบมาว่าเป็นการตั้งบ่อนพนันออนไล
ลักษณะคล้ายกับร้านเน็ตแบบนี้นั่งรวมกันแบบนี้จับ ครับ โอ้
นักพนันได้ สิบเก้า คน ที่เกิดเหตุที่เป็นอาคารชั้นเดียวนะคะ อยู่ด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ อยู่ในย่านปิ่นเกล้า ภายในนี้พบนักพนันกำลังเล่นพนันออนไลน์อยู่เลยนะคะ ตามโต๊ะคอมพิวเตอร์ต่างๆ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ทั้งหมด สิบเก้า คนค่ะ เป็นชาย สิบสาม คนหญิงอีก หก คน
ตรวจยึดเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะที่เอาไว้เล่นการพนันได้สิบเจ็ดเครื่องด้วยกัน
ชุดจับกลุ่มได้บอกว่าอาคารดังกล่าวมีการที่ตั้งนี่เขาลับตาคน ไม่มีใครอาศัยอยู่ ครับ
ต่อมาระยะหลังสืบทราบว่ามีคนมาขอเช่าอาคารนี้นะคะและได้ปรับปรุงสภาพด้านใน
ด้านในนะย้ำเฉพาะด้านในนะคะใหม่ทั้งหมดเพราะมีการขนย้ายคอมพิวเตอร์เข้าไปติดตั้งเป็นจำนวนมาก
จนเป็นที่น่าสงสัยข้างนอกก็ไม่ทำแต่ข้างในมีการปรับปรุงหมดแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์เข้าไปเยอะๆเนี่ยเอาไปทำอะไร
จนกระทั่งช่วงเย็นวานนี้การข่าวพบว่ามีคนเข้าออกจำนวนมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสนที่กำลังเข้าตรวจค้น ทั้งนี้นางสาวอวยพรโสดาหนึ่งในผู้ต้องหารับว่าเป็นเจ้ามือ
โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทำการบุกเข้าจับกลุ่มทุกคนกำลังเล่นพนันออนไลน์กันอยู่เลยนะคะ
โดยยังไม่มีการรวบรวมแต้มไปจ่ายไปเสียเงินหรือว่ารับเงินจากเจ้ามือ
ตำรวจจะขยายผลต่อไปว่าใครเป็นเจ้าของบ่อนนี้จริงๆเพื่อที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีเช่นกัน
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันออนไลน์นะคะ
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะถูกควบคุมตัวส่งศาลวันนี้ค่ะ